ที่เชียงใหม่เนี่ยตรงทางขึ้น

ต้นไม้นี้ดอมพี่เบิร์ดคุณผู้ชม
จริงอายุเป็นร้อยปีแล้วนะ
แล้วอยู่มาเป็นร้อยปีไม่เป็นอะไรเลย

ใช่หักโค้นลงมาแบบนี้

อยู่มาเป็นร้อยปียืนต้นอยู่ตรงนี้ไม่เห็นเป็นอะไรเลย

ขนาดสามคนโอบสูงเป็นยี่สิบกว่าเมตร
อันนี้คือเป็นต้นไม้แดงยักษ์นะคะอายุเป็นร้อย
แล้วมาทับตรงบันไดพญานาคทางขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพ
เนี่ยค่ะ เมื่อวานเนี่ยลมพายุมันพัด ตรงบนดอยเนี่ย
ที่เชียงใหม่เนี่ยนะคะแล้วมันเป็นกระแสลมหมุน
แต่ว่าถ้าเกิดชาวบ้านที่นั่นเขาจะเรียกว่าลมหลวงคุณผู้ชม
ทีนี้พอลมพัดพัดอยู่สักยี่สิบนาทีได้
ต้นไม้แดงยักษ์เนี่ยนะมันก็ล้มลงมาแล้วก็พาดตรงหลังพญานาค
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะตรงบันไดทางขึ้น
เจ้าหน้าที่ของวัดเองนะต้องปิดทางเดินขึ้นลงเลย

แล้วก็ระดมกำลังชาวบ้านผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่มาเป็นสิบค่ะ
นี่มาทำอะไรต้องค่อยเอาเลื่อยยนมาตัดต้นไม้
ที่มันล้มขวางตรงบันไดพญานาคออกแล้วใช้เวลานาน
ตัวต้นไม้น่ะ ลำต้นมันทับตัวนาคก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ
ไม่ให้ต้นไม้เนี่ยไหลเหมือนกับถ้าเกิดว่ามันไหล
แล้วมันลงไปข้างล่างอีกจะเสียหายมากขึ้น
เดี๋ยวจะไปกระแทกกับตรงบันไดพญานาคด้วย
เหตุการณ์นี้นะพระท่านเองนักท่องเที่ยวก็ตกใจค่ะ
คือลมแรงมันเกิดขึ้นไม่บ่อยหรอกตรงดอยสุเทพ
ชาวบ้านเขาก็เลยไปโยงกับเรื่องความเชื่อ
บอกว่าถ้ามันเกิดแบบนี้มันจะเป็นเหตุอะไรร้ายแรงหรือเปล่า
แต่อย่างน้อยลมที่พัดมาเมื่อวาน ยี่สิบ นาที
ก็ไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับนักท่องเที่ยวนะ
มีแต่ตรงบันไดนี่แหละเดี๋ยวต้องมาดูกันต่อไป
ว่าจะต้องมีการปรับปรุงต้องมีการปิดอะไรยังไงหรือเปล่า
ครับ โอ้อันนี้ก็ไปเกี่ยวยงกับเรื่องความเชื่อด้วยนะอืม